เคยไปตลาดน้ำสี่ภาคพี่ก็เคย
มันใหญ่ นะ โหเดินเนอะ แล้วแล้วเดินบนน้ำตลอดเลยนะมันมีสะพานเชื่อมเชื่อมเชื่อม

ตลาดน้ำสี่ภาคที่พัทยา
ไฟไหม้เยอะเลยครับคุณผู้ชมครับไปดูฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อ

นี่คือตลาดน้ำสี่ภาคหลายคนเคยไป

ใช่ เออต้องแวะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ต้นเพลิงนะมันเกิดขึ้นกลางตลาด
ตรงนั้นโซนอะไรตรงนั้นโซนขายอาหาร ขายอาหาร

ลิงอย่างดีดีเลยผมจำได้ว่าตอนก่อนเขากว่าจะ
สร้างเสร็จก็นาน โอ้โหเสียดายนี่แหละครับไฟมันลุกลุกลุกแล้วลามลามลามรวด ค่ะ
เร็วมากคุณผู้ชมครับเนื่องจากร้านค้าสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมันทำมาจากไม้ มุงก็มุง
จากโอ้โหมันติดไฟเร็วดิ ขณะเกิดเหตุมี

จึงจะเข้าไปเก็บแล้วก็ขนของออกมาแต่ก็ไม่สำเร็จ
บางคนนะครับคือกระโดดลงน้ำ
กระโดดลงน้ำเพราะข้างบนที่เป็นไม้ไหม้หมดแล้วนะ
นี่นี่ว่ายมาเนี่ย คือถ้ามาทางข้างบนไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ต่อมไปแล้ว
อันนี้ผมไม่ได้แช่ง มาทางข้างบนเนี่ยไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ค่ะ
ทนความร้อนไม่ไหวไฟมันใกล้ตัวเนี่ย
จากนั้นนะครับกู้ภัยก็กันคนนะครับออกจากจุดเกิดเหตุ
เนื่องจากพบว่ามีการลั่วไหลนี่ไง
มีการรั่วไหลของก๊าซหุงต้มนะครับจนเกิดเปลวไฟขึ้นมาขนาดใหญ่เลย ใช่
ขนาดใหญ่เลยจนมีเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะ
ไฟเนี่ยนะครับลาม ลามนะครับกินไปบริเวณกว้าง
ตรงนี้ไล่เสร็จโอ้ดูดูดูมุมสูงนี่
แล้วยิ่งกลางคืนมันเห็นชัดอะโอ้โหมันนี่มันหมดทั้งเวิ้งเลยนี่นะ
โอ้ยตายแล้วนี่แหละครับตลาดน้ำสี่ภาคกลายเป็นทะเล
เพลิงก็ว่าได้แล้วแสงเพลิงกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า

เห็นได้ตั้งแต่ไกลเฮ้ยนี่มันหมดเลยนี่ว่าดอม
น้ำแข็ง หมดเลยนี่หว่า โอ้โห ใช่ไงโห
หลังจากได้รับแจ้งนะครับเจ้าหน้าที่นำรถดับเพลิงของเมืองพัทยาครับ
แล้วก็เทศบาลอำเภอใกล้เคียงมาระดมมาระดมกันมากว่าสามสิบคันนะครับ
สามสิบคันแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับก็มากว่าสามร้อยนาย
เร่งระดมฉีดน้ำฉีดน้ำฉีดน้ำสกัดไฟฮะ
ใช้เวลานานเกือบสามชั่วโมงนะครับจึงควบคุมไฟไว้ได้ในวงจำกัด
แต่ยังต้องส่งนักผจญเพลิงเข้าไปฉีดน้ำนะครับเพื่อไม่ให้ไฟเนี่ยมันปะทุกลับขึ้นมาอีก
เก็บแล้วท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีครับนายธวัชชัยศรีทอง
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วก็เปิดเผยว่า ตลาดน้ำสี่ภาคเนี่ยมีที่
เนื้อที่ประมาณสิบเก้าไร่นะ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่แต่ที่ถูกไฟไหม้ไปเนี่ย ครับ
ที่เราเห็นว่ามันใหญ่แล้วเนี่ยนะครับประมาณไล่เศษไล่เศษนะ
นะครับจากเหตุการณ์นี้นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคน
มูลค่าความเสียหายเห็นไหม้ขนาดนี้คุณผู้ชมครับ
ร้อยล้านบาทนะ เวลานี้ ร้อย ล้านบาท ร้อยล้านบาทนะเวลานี้ ร้อยล้าน เลยเหรอ โอ้โ ฮ
นี่คือประเมินณเวลานี้นะ ก็นี่ไงเพราะพี่เบิร์ตบอกณเวลานี้แปลว่าอะไร
คือมันยังไม่ได้เดี๋ยวต้องไปประเมินอีกอะ เอาให้ ชัวร์ โอ้โห พิสูจน์หลักฐานไป
ยังไม่รู้จะแม่ ใช่ นี่เพิ่งดับได้เมื่อคืนเลยอะ
อย่างที่เบิร์ตบอกรอพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบสาเหตุต่อไป
ครับ โอ้โห เพราะว่าตอนที่มันเกิดเหตุ
ช่วงนั้นเพิ่งปิดตลาดเพราะเขาจะปิดประมาณช่วงแบบหกโมงทุ่มนึงอะไรแบบนี้คุณผู้ชม

โอ้โหเสียดาย
นึกถึงไอ้เรือสะเทินน้ำสะเทินบกเลยอะ